กลับมาไทยรัฐทันข่าวช่วงนี้คุณผู้ชมคะเมื่อกี้ทิ้งท้ายเอาไว้มันมีภาพที่ถูกปล่อยหลุดออกมา
ค่ะ วันนี้คนแชร์เยอะมากคุณผู้ชมพี่ปอ แล้วหลายคนก็พยายามจะพิสูจน์ส่องและซูมเข้าไปดูใกล้ๆ
ว่าเอ๊ะนี่ใช่คุณตังโมนิดาหรือเปล่า และทำไมถึงมีการโพสต์ภาพนี้ออกมา ค่ะ
ภาพนี้จะเห็นจากด้านหลังนะคะลักษณะการแต่งตัวคล้ายกับคุณตังโมในวันนั้นที่อยู่บนเรือ
ความยาวของผมก็ไล่เลี่ยกัน ค่ะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าเนี่ยก็มีผู้ชายเนี่ยยืนอยู่
แน่นอนว่ามันเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะกับภาพนี้นะคะ
ที่อ้างว่าเป็นคุณตังโมและอย่างที่บอกว่าแหมมีหลายคนเอาภาพเนี่ยมาเปรียบเทียบกันด้วยนะ
หลายคนบางคนไปคอมเมนต์ว่าไม่น่าใช่นะ
เพราะทั้งรูปร่างหุ่นและการแต่งตัวดูไม่น่าใช่คุณแตงโม
ถ้าเป็นคุณตังโมสีผิวอาจจะดูออร่ามากกว่านี้
นี่แหละนี่แหละเขาเอาภาพมาเปรียบเทียบกันนะ
แล้วก็บอกว่าดูรูปร่างจะกำยำด้วยที่ดูจากข้างหลัง
กล้ามก็เยอะเกินไป
หลายคนคอมเมนต์ว่าไม่น่าใช่คุณตังโมบางคนก็บอกว่าดูคล้ายนะคะอะ
บางคนเขาก็บอกว่าเนี่ยลองไปดูรูปจริงจากสายเสื้อสิ
มันไม่ได้พันบิดกันเป็นเกลียวแบบนั้นนะ
จริงนะพี่ปอเห็นไหมเห็นสายเสื้อไหม
และภาพด้านหลังขวามือคุณผู้ชมเนี่ย
อันนี้คือเหมือนสายเสื้อมันพันบิดกัน
ค่ะ แต่มันเหมือนมากนะโอ้อันนี้ก็เป็น
เป็นการตั้งข้อสังเกตของชาวเน็ตนะคะ
หลายคนก็พูดว่าลักษณะการยืนหันหลังก็แปลก

และถึงขั้นมีคนไปซูมว่ามีผ้าอนามัยโผล่อะ
อันนี้ที่ฉันไม่ทราบนะเพราะว่าดิฉันดูแล้วดิฉันยังไม่ได้เห็น
อันนี้เอาตามที่ชาวเน็ตคอมเมนต์
หลายคนสงสัยก็ดังที่บอกว่าต้องเดี๋ยวรอพิสูจน์กันต่อไปว่า
ภาพนี้ใช่คุณตังโมหรือเปล่านะคะ
วันนี้เองเนี่ยถ้าทางด้านทางคดีเนี่ยนะคะ
วันนี้เป็นกำหนดรายงานตัวครั้งที่สองของคุณแซนวิสาพัฒน์ด้วย

กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายในคดีนะคะ
วันนี้คุณแซนมาตามนัดหมายและยอมรับด้วยว่า
ภาพเมื่อสักครู่ภาพด้านหลังคุณแตงโมเป็นของจริง

จริงเหรอ ใช่ค่ะเธอบอกเธอเป็นคนถ่ายรูปนี้เองนะคะ

เดินทางมาถึงสพเมืองนนทบุรีช่วงประมาณบ่ายโมงค่ะ
รายงานตัวตามข้อกำหนดเงื่อนไขการประกันตัวครั้งที่สอง
โดยได้ทักทายนักข่าวตามปกติ
หลังเข้าไปพบกับตำรวจประมาณสิบนาทีค่ะ

กรณีร้อนเลยภาพที่สื่อออนไลน์แชร์กัน

เพราะว่าเขาเป็นคนถ่ายรูปนี้เอง
ฟังเสียงหน่อยนะคะ
ถ่ายใช่ค่ะ เรายังคงยืนยันไหมคะสำหรับชุดที่ใส่ตอนนี้ชาวเน็ตเห็นโฟกัสเอ๊ะมันจะฉี่ได้ไหมท้ายเรือ ต้องถามคนที่เขาบอกว่าฉี่ไม่ได้ดีกว่าเนาะ ยืนยันคำ แต่เรายังคงยืนยันว่า
เดิมทุกอย่างค่ะชุดนี้ใคร เออฉันส่งให้มีส่งให้ตำรวจแล้วก็มีส่งให้เพื่อนบางคน

โอ้พี่ปอแต่แปลกนะคะ

เบิกความเท็จและได้ยื่นพยานหลักฐาน
ซึ่งเป็นเหตุผลให้การแถลงปิดคดีต้องเลื่อนออกไปเป็น ยี่สิบสอง เมษายนนั้นเนี่ย
ทางคุณแซนก็บอกว่าไม่กังวลใจแต่เบื่อ
เธอพูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะคะฟังหน่อยค่ะ
ไม่กังวลค่ะแต่เบื่อ แล้วที่คุณอัจฉริยะเขาบอกเขามีการแจ้งความที่กองปราบเรื่องที่คุณแซนเบิกความเท็จตรงนี้เรากังวลใจไหมคะ ไม่กังวลใจเลยค่ะแต่อยากทราบว่า เพื่ออะไรคะว่างเหรอคะ
ค่ะ เพราะในเมื่อให้การตามจริงทุกอย่างแล้วก็พยานหลักฐานก็พร้อม
คุณจะยังไม่จบทำให้ทุกคนบนเรือต้องลำบากอย่างนี้ต่อไปได้อะไรขึ้นมา
พอเถอะค่ะเหนื่อยเนอะ เลิกหิวได้แล้วล่ะ ค่ะ
ก็เป็นตัวเธอจริงอะนะคะ
ก็จะมีการ สไตล์การให้สัมภาษณ์แบบนี้
ก็จะให้สัมภาษณ์แบบนี้ตรงอะนะคะ
คุณแซนยังบอกด้วยว่าทุกวันนี้ยังมีคนส่งข้อความมาด่าเธอในอินบล็อกทุกวันค่ะ
ก็เลยอยากจะบอกคนเหล่านั้นว่าหยุดกระทำแบบนี้เถอะ
ผู้สื่อข่าวถามว่าจะมีการฟ้องกลับคนที่ส่งมาด่าไหมนะคะ
คุณแซนยืนยันว่าไม่มีการฟ้องกลับเพราะคนเหล่านี้อาจจะได้รับข้อมูลจากสื่อมาเพียงด้านเดียว

แต่คำด่าที่ส่งมาบางข้อความมันรุนแรงจนไม่สามารถจะเอามาพูดตรงนี้ได้ค่ะ
แล้วก็ยังกล่าวทิ้งท้ายว่าถึงอย่างไรความจริงก็คือความจริง
คุณยังไม่รู้ความจริงแล้วมาด่ากันขนาดนี้มันถูกเหรอนะคะ
คุณแซนวิสาพัฒน์เนี่ยถูกตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
โดยมีกำหนดรายงานตัวครั้งถัดไปก็คือ ยี่สิบหก เมษายนช่วง สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ